คุณคุณขวัญและคุณผู้ชมนึกถึงภาพถังน้ำขนาดใหญ่
แบบพันสองพันลิตรได้ ไหมฮะ เคยเห็น
คุณเชื่อไหมคนลงไปอยู่ในนั้นได้นะ

คือปากมันไม่ได้กว้างใช่คุณ
จะลงไปได้ยังไง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ
คุณลุงคนนี้ตั้งใจจะไปทำความสะอาด

ล่วงตุ๊บหล่นลงไปในถังแบบนั้นน่ะ

ค่อยชาวบ้านบอกค่อยดึงตัวคุณลุงออกมาครับ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลกบินบุรี
ร่วมกับอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสัต

ช่วยเหลือคุณลุงนิรันดิ์อายุหกสิบ

สีน้ำเงินใบใหญ่ถังพลาสติกเนี่ยฮะ
ถังจุน้ำขนาดความจุ สองพัน ลิตร
ตั้งอยู่ที่วัดเขาลูกช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ถังนี้ขนาดใหญ่มากสูงสี่เมตร

แต่บริเวณปากถังเนี่ยมันก็เป็นช่องว่างขนาดพอสมควร
เราอาจจะคิดว่ามันไม่น่าจะใหญ่มาก

น้ำในถังถูกเปิดระบายน้ำออกหมดแล้ว
คราวนี้ก็ต้องลงไปทำความสะอาด
เจ้าหน้าที่ต้องปีนขึ้นไปบนปากถังค่อยเอียงถังลงมาแบบนี้ฮะ
ค่อยเอียงเพราะข้างในมีคนอยู่นะ
คุณลุงเนี่ยยังติดอยู่ข้างในนะ แล้วคุณลุงท่าทางเริ่มอ่อนแรงแล้ว
หน้าเริ่มซีดเพราะอากาศมันน้อยไงฮะในถังเนี่ย
กว่าจะช่วยได้ยากลำบากมากคุณลุงต้องค่อยตะแคงตัวเองออกมา
ค่อยถัดตัวเองออกมาครับ
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ในที่สุดฮะ
คุณลุงนิรันดิ์บอกว่าจะมาช่วยงานที่วัดเป็นประจำ
แล้วก่อนเกิดเหตุเหมือนเดิมครับมาช่วยทำความสะอาดวัด
ช่วยดูแลวัดและตั้งใจจะล้างถังน้ำ

เปิดน้ำระบายน้ำออกไปหมดแล้ว
ก็ใช้บันไดปีนขึ้นไปบริเวณปากถัง
กวาดเช็ดถูแล้วพลัดตกร่วงตุ๊บลงไปในถัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพระลูกวัดเลย

หนึ่งหกหกเก้า เจ้าหน้าที่ก็รีบมาช่วยกันครับ
ทั้งพระทั้งชาวบ้านเจ้าหน้าที่ช่วยกัน
พาคุณลุงออกมาจากถังได้เรียบร้อย

เพราะว่าคุณลุงเกือบจะเป็นลมแล้วหมดแรงครับ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วเรียบร้อย

เหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ